ถ้าพูดถึงเวียดนามนะครับคุณผู้ชม

ที่ได้รับฉายาว่าเป็นเมืองแห่งทุ่งนาสวรรค์
ปัจจุบันนี้นักท่องเที่ยวให้ความสนใจนะครับ

นักลงทุนให้ความสนใจนะครับ
ต้องการจะเข้าไปคว้าโอกาสทองที่เมืองซาปาแห่งนี้ติด
จากรายงานครับ ซาปาเป็นเมืองเล็กๆในจังหวัดลาวไกอยู่ทางตอนเหนือสุดของเวียดนาม อยู่สูงจากระดับน้ำทะเล หนึ่งพันห้าร้อย เมตร

มีอากาศหนาวเย็นเกือบตลอดทั้งปี
วิถีดั้งเดิมคือการทำนาแบบขั้นบันได

ที่เป็นเทือกเขาลดหลั่นกันไป
และมีทัศนียภาพสวยงามเป็นเสน่ห์
ทำให้เมืองนี้ได้รับการขนานนำว่า
เมืองแห่งทุ่งนาสวรรค์เป็นดินแดนแห่งเทพนิยาย
ที่ต้องการจะเข้าไปจับจองพื้นที่
เพื่อสร้างโรงแรมรีสอร์ทสปาและร้านอาหาร
ตอนนี้ผมอยู่ภายในหมู่บ้านคัดคัสนะครับ
ซึ่งอยู่ทางตอนเหนือสุดของเวียดนาม หรือที่เรียกกันว่าหลังคาของอินโดจีนนะครับ
ตอนนี้ครับซาปาแห่งนี้กลายเป็นจุดหมายปลายทางสำคัญของนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก
รวมทั้งคนไทยเองนะครับเดินทางมาเที่ยวสปาเพิ่มมากขึ้นเรื่อยนะครับ
แต่ว่าจากการสำรวจรอบเมืองซาปารวมทั้งหมู่บ้านคัดคัสแห่งนี้ครับ
ยังไม่มีนักลงทุนของไทยเดินทางเข้ามาลงทุนเลยนะครับ
เนื่องจากว่าการเดินทางมาลำบากมากครับทั้งเครื่องบินรถไฟรถยนต์รวมทั้งต้องเดินเท้าขึ้นมาด้วยครับ
แต่ว่าหลังจากที่เราเข้าสู่ประชาคมอาเซียนแล้วคาดว่าอีกไม่นานครับ
คนไทยจะเข้ามาลงทุนที่นี่ เพราะซาปาเป็นพรมแดนระหว่างเวียดนามกับเมืองจีนด้วยครับ

ผมใช้เวลาในการเดินสำรวจภายในหมู่บ้านคัดคัดประมาณสองชั่วโมง
มาวางขายให้กับนักท่องเที่ยวทั้งเสื้อผ้าและของที่ระลึกด้วยราคาแบบมิตรภาพครับ
อย่างเสื้อตัวนี้ปักลายด้วยมือย้อมสีธรรมชาติตามแบบของชาวเขา
ราคา สองแสนห้าหมื่น ดอง คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สี่ร้อย กว่าบาทครับ
เสน่ห์ของสปาซึ่งชาวต่างประเทศชอบก็คือชนเผ่า
ค่ะนะคะหนึ่งชนเผ่านะคะซึ่งเป็นสีสันนะคะสีสันของที่นี่นะคะ
แต่ที่ที่เป็นเอกลักษณ์ก็คือเราจะมี เราเรียกว่าเมืองแห่งสายหมอกค่ะนะคะ
ช่วงฤดูหนาวจะมีหมอกนะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่นี่ค่ะเรามีเทือกเขาใหญ่ค่ะ
เทือกเขาติดกับชายแดนจีน เรียกว่าเทือกเขาฮวางเลียนเซินค่ะ
เทือกเขานี้เรามียอดเขาสูง ยอดเขาสูงชื่อว่ายอดเขาปันสิปัง
เป็นยอดเขาซึ่งสูง สามพัน เกือบสองร้อย สามพันสองร้อย เมตรค่ะ เราถือว่าเป็นหลังคาของอินโดจีนเลยค่ะ
อีกหนึ่งจุดของซาปาที่ทุกคนมาแล้วต้องไปเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึก
ก็คือโบสถคาทอลิกสถาปัตยกรรมแบบฝรั่งเศส
สิ่งที่ยังคงหลงเหลือไว้ครั้งที่ได้เมืองนี้เป็นอนานิคม
และหากอยากสัมผัสหิมะท่ามกลางบรรยากาศทุ่งนาสวรรค์
ก็ต้องมาในช่วงเดือนธันวาคมและมกราคม
รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
ทัศนัยโค้ทอง ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากเมืองซาปา สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม